ช่วงนี้ผมพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปดูกันต่อเนื่องเลยนะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมขึ้นรถโดยสารสาธารณะ
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นในข่าววันนี้ก็คือกรณีของแท็กซี่คันหนึ่ง
ที่คนขับเนี่ยรู้สึกว่าใช้กิริยาอาการไม่สุภาพกับผู้โดยสารนะครับ

เมื่อผู้โดยสารผู้หญิงนี้มีการนำเสนอคลิปเหตุการณ์
ผ่านทางโลกออนไลน์ครับโดยบอกว่าโชเฟอร์รายนี้นั้น
ไม่สุภาพพูดจาลวนลามชวนไปมีเพศสัมพันธ์
แล้วก็ชวนเสพยาไอซ์ด้วยไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่เมื่อวานนี้
มีผู้โดยสารสาวรายหนึ่งนะครับโพสต์ภาพร้องเรียนใน เฟซบุ๊ก
ว่าได้นั่งแท็กซี่จากซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด ไปยังอ่อนนุช สี่สิบหก
แต่ว่ากลับถูกโชเฟอร์แท็กซี่ลวนลาม
ใช้มือลูบคลำที่ขาพร้อมกับพูดจาชักชวน
ให้ไปมีเพศสัมพันธ์และก็เสพยาไอซ์
ในวันนี้ครับกรมการขนส่งทางบกร่วมกับพันตำรวจโทสันเพชรสุวรรณไตร
ผู้แทนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เรียกตัวโชเฟอร์แท็กซี่เข้ามารายงานตัวแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบรถแท็กซี่คันนี้เป็นของสหกรณ์บวรแท็กซี่
โดยมีนายสมชายสิมลีครับเป็นผู้ขับขี่
ซึ่งนายสมชายเนี่ยยอมรับสารภาพว่ากระทำความผิดทั้งหมด
นอกจากนี้ยังตรวจพบด้วยว่าใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะนั้นหมดอายุแล้ว
นะครับเนี่ยครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการโพสต์ลงออนไลน์
กรมการขนส่งทางบกจึงดำเนินการเปรียบเทียบปรับผู้ประกอบการ
ฐานไม่จัดส่งประวัติผู้ขับรถเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท

ฐานกระทำการอันควรขายหน้าต่อธรกำนัน
หรือกระทำการลามกอนาจารย์ในอัตราโทษสูงสุดเป็นเงิน ห้าพัน บาท
และพักใช้ใบอนุญาตผู้ขับรถเป็นเวลา หก เดือนนะครับ
นอกจากนี้กรณีที่ผู้ประกอบการยินยอมให้ผู้ขับรถ
ใบอนุญาตขับรถหมดอายุมาขับรถ
ได้ดำเนินการเพิกถอนทะเบียนรถแท็กซี่คันดังกล่าว
ส่วนด้านของผู้แทนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็นำตัวโชเฟอร์แท็กซี่นั้นไปสอบขยายผลในเรื่องยาเสพติดต่อไปครับ
ด้านนายสนิทพรมวงศ์นะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เปิดเผยเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่ากรมการขนส่งทางบกนั้น
บูรณาการร่วมกับทหารและตำรวจ
เพื่อจัดระเบียบการให้บริการรถโดยสารสาธารณะอย่างต่อเนื่อง
โดยมีการตรวจสอบพฤติกรรมการให้บริการ
แล้วก็กวดขันจับกลุ่มรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท

ที่ผ่านมานะครับก็ลงโทษพักใช้ใบอนุญาตขับรถไปแล้วจำนวน สามร้อยสิบสี่ ราย
เพิกถอนใบอนุญาตขับรถอีกจำนวน แปด ราย
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับพบเห็นการให้บริการรถโดยสารสาธารณะ

หรือรถโดยสารประเภทใดที่เป็นโดยสารสาธารณะ
สามารถร้องเรียนมายังกรมการขนส่งทางบกได้ทันที

สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ นะครับ
สายด่วนของกรมการขนส่งทางบก